มาชวนไปทำบุญนะคะแกรมมี่โกรครบรอบ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
ก็ศิลปินโอ้โหมากมายค่ะพี่ไมค์พี่รมพรน้องตรีชัยนรงค์นะคะหญิงลี
ไปร่วมทำบุญนะคะเห็งปังก็ ติดตึกกันเลยทีเดียวนะคะ
ก็แวบเห็นพี่ไมค์พี่ลมพรล่าสุดเลยเธอตกตกใจมาก
ที่นาพี่ไมค์นะคะน้ำท่วมโอ้เดี๋ยวมีภาพให้ดูนะคะที่อุดรธานีเนี่ยค่ะ
บ้านสุรินทร์บ้านที่ฉันแห้งแรงแต่ว่าบางที่น้ำท่วม
ก็เป็นกำลังใจให้พี่ไมค์ด้วยนะคะพี่ไมค์ก็ยังสู้ต่อไป
แล้วเห็นว่ากำลังจะแขวนไมค์พอดีมาเจอน้ำท่วมแบบนี้อีก
มาเป็นกำลังใจให้นะคะว่าแล้วก็อีกหนึ่งสาวค่ะ
แกรมมี่โกเหมือนกันน้องมิวส์ค่ะอรพัสยาสุขใสค่ะ
คนนี้ก็คุณน้าคุณตากันนะคะกับละครเสียงเอื้อนสะเทือนดาวค่ะ
ล่าสุดนะคะก็มีคนก็เมาส์มอยไม่ร้องเพลงแล้วหรือเปล่านะคะ

จับตาดูให้ดีคนนี้น่าจะมาแรงไปฟังสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ
สวยด้วย ยากกว่าร้องเพลงเยอะค่ะเพราะว่ายาก
รู้ไส้เร็วๆนี้จะมีเซอร์ไพรส์เป็นเพลงเร็วแน่นอนค่ะ